เอาข่าวต่อไปนี้วอด้านหลังเราผีพนันขอเงินพ่อแต่ไม่ได้คลั่งเผาบ้านวอด
การพนันไม่เคยทำให้ใครมีชีวิตที่มันดีขึ้น
คือต้องบอกว่าผีพนันรายนี้คือครูนะคุณผู้ชม

เรียนจบปริญญาโทนะสอบบรรจุครูได้
ตอนแรกทำงานในกรุงเทพแต่ย้ายกลับไปที่บ้านที่จังหวัดน่าน
ญาติพี่น้องดีอกดีใจเพราะลูกหลานเป็นครู
แต่พอกลับไปติดพนันออนไลน์ โอ้โห

เธอเป็นสาวหล่อคุณผู้ชมติดพนันออนไลน์จนไม่เหลืออะไร
ล่าสุดไปขอเงินพ่อจะไปเล่นพนันแต่พ่อไม่ให้

ย้ำแบบนี้ว่าการพนันมันไม่ทำให้เหลืออะไรแบบนี้ฮะ

แม้แต่บ้านที่จะนอนก็ไม่เหลือแล้ว

นี่ค่ะคือชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านตื่นตกใจมาช่วยกัน
ดับไฟมามุงดูเหตุการณ์
แล้วก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในการฉีดน้ำดับเพลิงบ้านนี้

อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลกองควายอำเภอเมืองที่จังหวัดน่าน

สามารถดับเพลิงได้แต่มันก็เหลือเป็นเสาบ้านเป็นต่อตะโกดำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ

ก่อเหตุปุ๊บหนีไหมไม่หนีครับ
คุณผู้ชมนี่ นั่งอย่างสบายอกสบายใจชื่นชมผลงานของตนเองอย่างภาคภูมิใจ
อันนี้ผู้สื่อข่าวบอกมาว่าท่าทางท่าทีเขาเป็นแบบนั้นนะครับ
ตำรวจก็เลยลากออกมาต้องใช้คำว่าลากคอคงไม่ผิดใช่ไหม
มือหนึ่งจับแขนมือหนึ่งจับคอล็อกออกมานะแล้วพาไปโรงพักไหนไปคุยกันหน่อยทำทำไม
ลากคอแต่เธอพยายามขัดขืนนี่ทำตัวแข็งลากไปกับพื้น ตำรวจหิ้วปีกเลย
ต้องยกเลยอะต้องยกเลยอะนะฮะแหมสุดท้ายเนี่ยเขามีการขู่คุณตำรวจ
แบบนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำคือยังไม่ได้พูดถึง
ทีนี้ไปถามญาติก่อนโอ้ยนี่นะ
หลานหลานสาวที่เป็นสาวหล่อเนี่ยนะจบปริญญาโทมา
สอบบรรจุข้าราชการครูได้ที่กรุงเทพ
กลับมาอยู่กับพ่อมาบรรจุสอนที่โรงเรียนที่น่านได้สามปีแล้ว
ตอนย้ายมาแรกญาติพี่น้องดีใจคือคนต่างจังหวัด
ถ้าลูกหลานสอบเป็นครูได้นี่มันคือความภาคภูมิใจมากนะฮะ
ญาติก็ดีใจแต่หลังจากนั้นไม่นานเริ่มไปหยิบยืมเงินเพื่อนบ้านแล้ว
เริ่มไปขอเงินญาติพี่น้องแล้วถามว่าทำอะไร
เล่นพนันออนไลน์ สักพักพอไม่ได้ก็ไปกู้นอกระบบมานะเขาเล่นบาคาร่า สุดท้ายเนี่ยพ่อเนี่ยต้องขายที่แล้วนะไปใช้หนี้ให้แล้วรอบนึงแต่มันไม่พอล่าสุดบังคับให้พ่อขาย อื้อฮือ อา
ที่ที่เหลืออีกแต่ยังไม่ได้มีการทำการซื้อขายกันเสร็จ
จนสุดท้ายไม่มีเงินให้ลูกคนนี้
ลูกคนนี้ที่เป็นครูเนี่ยก็เลยประชดจุดไฟเผาบ้านซะเลย
ไปฟังเสียงญาติ
กลับมามันบอกจะเผาเฮียนกับเผาแต่แต่อันน่ะเจ้า แล้วมา
ประตูนี่ปีน้องตั้งนั้นเดือดร้อนหมดน่ะ
แบบนี้เรียกว่าผีพนันได้ใช่ไหม

เขาเคยขู่ฆ่าพ่อมาแล้ว
เพื่อจะเอามรดกพ่อทุกอย่างไปขาย

ไอ้ที่ขู่ฆ่าพ่อเนี่ยขู่ฆ่าคนในครอบครัว

แต่ที่ทำอยู่ตอนนี้เหมือนพ่อแม่ตายทั้งเป็นนะ

คือหลังจากเกิดเหตุญาติพยายามโทรไปหาพ่อเขา
คือเหมือนพ่อเขาช็อก
คือเสียใจที่ลูกทำแบบนี้
ก็เลยยังไม่มาดูและยังแบบไม่ติดต่อกับใครเลย

ปล่อยไปอยู่ในคุกสักพักหนึ่งนะ

ถ้าไม่หายก็ก็แล้วแต่

พอเล่นได้ปุ๊บฉันอยากได้อีก
พอฉันเสียปุ๊บฉันอยากได้คืน
แล้วเกิดการกู้หนี้ยืมสินมันไม่จบไง

ค่ะดีนะไม่เอาที่บ้านไปจำนอง